ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนภัยนะคะเตือนบ่อยค่ะ
เคยเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยเหมือนกัน
เรื่องของประตูรัวบ้านล้มทับมานะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าของบ้านอายุแปดสิบแล้วด้วยค่ะ

โอ้นี่ยังดีนะคะมีคนมาช่วยเอาไว้ได้ทัน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะบันทึกภาพคุณตา
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านอายุแปดสิบปีจะออกไปทำธุระข้างนอก
ก็เลยเปิดประตูรั้วบ้านเอาไว้

ซาเล้งออกมาจังหวะที่เดินไปเลื่อนประตู
ตัวกั้นล้อมันหัก ประตูเลยเลื่อนหลุดจากรางล้มลงมา
กระแทกคุณตาล้มลง ยังเคราะห์ดี
ตอนเกิดเหตุเพื่อนบ้านยืนอยู่หน้าบ้านกันพอดีนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคุณตาร้องก็เลยรีบวิ่งมาช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดบึงกาล

เจ้าของคลิปเป็นลูกเขยของคุณตาเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยค่ะ
ส่วนอาการของคุณตาก็มีบาดแผลนะคะ
ที่ขาทำแผลเรียบร้อยแล้วไม่ได้เป็นอะไรมาก
ส่วนเรื่องของประตูรั้วก็จ้างช่างมาประเมิน
ในการซ่อมซ่อมใหม่ให้ปลอดภัยกว่าเดิม
ได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ